หนักถึงขั้นทำให้ต้นไม้เก่าแก่

มันโค้นล้มลงมาทับบ้านเรือนประชาชนเลยนะคะ
ตอนแรกคนก็หวั่นใจว่าโอ้โหล้มทับบ้านคนแบบนี้เนี่ย
คนจะเป็นอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่ารอดหมดเลยนะคะเพราะเขาบอกว่า นั่นสิครับ
มีเสียงกระซิบมาบอกว่าให้ออกจากบ้าน ใช่เขาก็เลยรอด จริงเหรอฮะ
ไปดูกันหน่อยนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาที่อ่างทองค่ะเกิดฝนฟ้าขนองอย่างหนัก
จนทำให้ต้นสตือซึ่งเป็นไม้โบราณขนาดยักษ์อายุกว่าร้อยปีเนี่ย
ล้มแล้วก็โค้นไปพิงอยู่ติดหลังคาและข้างฝาบ้านของนางประภัยชูเชิด
วัยหกสิบแปดปีที่ตำบลอินทรประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดทับหนึ่งนะคะ ป้าประภัยเล่าบอกว่า
ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าต้นสตือนี้เป็นที่สิงสถิตของเจ้าแม่พวงทอง
แล้วก็เจ้าพ่อมาลัยซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน
ก็เลยมีการตั้งสารไว้ที่หน้าต้นสตือสำหรับความศักดิ์สิทธิ์ของต้นสตือ
เจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยนะคะเขาบอกว่า ใบของต้นสตือมีฤทธิ์เป็นยา
เพราะเป็นพืชสมุนไพรไทยถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
ก็จะนำใบแล้วก็ลูกสตือมาต้มดื่มน้ำเป็นยารักษาโรค
อันนี้เป็นประโยชน์ของต้นไม้นะ นอกจากนี้เขาบอกว่า อืม
ช่วงที่ผ่านมาเวลายามค่ำคืนเนี่ยมีชาวบ้านเห็นชายแก่ชุดขาว
ไปนั่งเล่นอยู่บนกิ่งสตือเป็นประจำทีนี้พอต้นสตือหักโค้นลงมาแบบเนี้ย
หลายคนก็คิดว่าคงหมดอายุขายแล้ว
แล้วก็คงจะไปสู่พบภูมิที่ดีกันแล้วนะคะ

เมื่อคืนก่อนต้นไม้จะโค้นเนี่ยนะได้ยินเสียงเด็กเล่นกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงคนแก่บอกให้ลุกขึ้นออกจากบ้าน

เหรอ เมื่อกี้มีใครมองเรามองไปตรงกระไดก็ไม่มีคนมองฉันก็แปลกใจฉันก็เลยขยับลุกขึ้นพอขยับลุกขึ้น
ก็ลั่นดังโป๊ะพอดังโป๊ะฉันก็ตกใจเขาออกมาดูอ้าววับ หักลงมาทับหน้าบ้านแล้วนั่นแหละก็แสดงว่าเขามาสื่อให้ฉันลุกขึ้น
คือฉันนั่งดูโทรทัศน์อยู่แล้วฉันไม่ลุกไงสามครั้งด้วยกัน เหมือนเด็กกับวิ่งเล่นกัน
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลนะคะ
เขาเชื่อว่าเขาได้ยินเสียงแล้วก็เลยทำให้เขารอดออกมาได้

ชาวบ้านก็เลยมาร่วมกันจุดทูปขอขมาแล้วก็บอกกล่าวเจ้าพ่อเจ้าแม่
แล้วก็นำรถแบ็คโฮลมาตัดต้นไม้ที่ล้มออกจากพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

ไหนเอาเรื่องนี้มาแล้วก็ต้องไปตามกันต่อ

ไปดูเรื่องของไอ้ไข่กันหน่อยแต่ว่าเป็นที่พยาวนะ
ไอ้ไข่นี่ตอนนี้ไปทั่วทุกสาขาแล้วนะ
อยู่เหนือนะฮะอันนี้เป็นสาขาวัดนามเรือ
อันนี้เราพูดเองนะสาขาแต่ไม่ใช่หรอกเขามีการอัญเชิญไป ใช่
อยู่ที่วัดแม่นามเรืออำเภอเมืองที่พยาวคุณผู้ชม
เมื่อวานเนี่ยฮะมีวิธีการนำรูปหล่อไอ้ไข่ขนาดสูงสักเมตรครึ่งนะฮะ
จากเวทเจดีนะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บูชามาจากต้นกำเนิดแหละนะ
เอามาไว้ที่พยาวนะฮะชาวบ้านเขาได้บูชาขอโชคขอลาบกัน
ก็มีเจ้าอาวาสพระสงฆ์ชาวบ้านไปร่วมกันทำพิธีกันแน่นวัดแล้วฮะ
นะครับนะฮะแล้วเหตุการณ์แปลกประหลาดมันเกิดขึ้น
ให้ชาวบ้านช่วยกวักมือเรียกไอ้ไข่เข้าวัด
เข้าประตูไปด้วยกันนะฮะ
จากที่ขบวนเดินไม่ออกสุดท้ายเออเร็วเลยฮะ

ชาวบ้านก็พากันแปลกใจเชื่อว่าโอ้ก็คงจะเป็นปฏิหารแหละ

ไม่ได้ไปเชิญให้เข้ามาในวัดก็อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้

พอหลังจากนำรูปปั้นไอ้ไข่ไปตั้งเสร็จเรียบร้อย
บรรดาชาวบ้านนะฮะแน่นอนนะครับพาหลั่งไหลกันไป
ขอโชคขอลาบกันแน่นวัดเลย
บางคนก็เอาลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยไปใส่มือไอ้ไข่
นี่นะคุณนะคู่นี้นะงวดนี้นะอะไรแบบนี้
บางคนก็วีดีโอคอหาญาติให้ช่วยกันมองเลขปลายประทัด

พอคุณบอก video call ดิฉันตกใจนึกว่า video call หาไอ้ไข่ วิดีโอ
ให้ญาติดูเลขปลายประทัดไหนมาไม่ได้ก็โชว์ให้ดูเลยละกัน

ก็ว่ากันไปเรื่องของไอ้ไข่ที่พยาวนะฮะ

ที่บริเวณตำหนักแม่หมอพลังเทพอำเภอทรายทองวัฒนากำแพงเพชร
สายเมื่อวานนะเขามีวิธีการบวงสวงเจ้าพ่อหลักเมือง
ชาวบ้านในพื้นที่ก็มีการนำร่างทรงมาเยอะแยะมากมาย

ดามร่างทรงแต่ละคนก็จะมีอาการแปลกท่าทางแปลก
บ้างก็แหลบลิ้นปิ่นตากรีดร้องลักษณะต่างร่ายลำกันไป
คนชุดแดงเนี่ยเป็นเจ้าตำหนักชื่อว่าคุณชุติมาอายุห้าสิบเก้าแล้ว นะก็จุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดถวายพ่อหลักเมืองนะพร้อมกับโชว์หางประทัดที่ทุกคนก็เห็นกันชัดเจนนะฮะให้เอาไปเสี่ยงโชคกันไปแล้วแต่ดวงใครดวงมันแล้วแต่บุญวาสนานำพาทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ส่วนที่

เป็นสีชมพูอมม่วงก่อน อะพอมันแก่มันกลายเป็นสีขาวอูพอชาวบ้านรู้ข่าว
พอมันไม่เขียวท่านคุณผู้ชมก็คิดว่าพ่อปู่กับเจ้าย่าน่าจะให้โชคแหละนะ
เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยชาวบ้านก็ไปขอก็ถูกกันหลายคนทีนี้ก็มาแก้บนไง
พอแก้บนชาวบ้านรู้ก็เลยแห่กันไปขอบ้างเผื่องวดนี้จะได้โชคได้ลาบกันบ้าง
อันนี้ก็เป็นสามที่เอามาฝากกันเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ